ส่วนเมื่อวานนี้ที่ขึ้นหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นภาพข่าวเช้านี้
อดีตนายกยิ่งลักษณ์นะฮะปาดน้ำตาหลังจากที่ลงพบกับชาวนาที่ศรีสะเกษ
ได้รับการให้กำลังใจเรื่องของคดีรับจำนำข้าว
รวมถึงเรื่องของการซื้อข้าวจากชาวนา
โดยถูกมองว่าเป็นการตัดหน้ารัฐบาลหรือเปล่า
ท้ายที่สุดพลเอกประวิทย์วงสุวรรณไม่คิดแบบนั้นนะครับ

เพราะว่ารัฐบาลช่วยเหลือในทุกทาง
แล้วก็อดีตนายกยิ่งลักษณ์ทำแค่บางส่วนเท่านั้นครับ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ระบุนะครับว่าส่วนตัวไม่ทราบที่นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายยกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็มีการรับซื้อข้าวจากชาวนาในพื้นที่

แต่ให้ไปถามนางสาวยิ่งลักษณ์เอง
แต่ถ้าให้ดีควรช่วยเหลือชาวนาทั้งประเทศ
แล้วก็ไม่ได้มองว่าการรับซื้อข้าวของนางสาวยิ่งลักษ
เป็นการตัดหน้าหรือว่าแย่งมวลชนกันครับ
ไม่รู้ ก็ไปถาม เขาเรื่อง การเมืองหรือเปล่า ไม่ตัดหรอกฮะรัฐบาลทำรัฐบาลทำทั้งประเทศ นี่ทำส่วนหนึ่งมันจะไปตัดหน้าได้ยังไงหรอก ฮะเอาอะไรคิด เป็นเป็นการตัดหน้ารัฐบาลเป็นการ ตัดหน้า เหมือนเป็นการตัดหน้ารัฐบาลนะครับ กลัวไหมคะว่า จะกลาย เป็นการแย่ง มวลชนกันระหว่างนะครับ โอเคครับ ฮะ เฮ้ยมันต้องไปแย่งเยิงนะ
ก็รัฐบาลทำทุกคนทำทุกส่วน นี่ทำส่วนเดียวแล้วจะมาเปรียบเทียบกันได้ยังไง ได้ไหม เอาไม่ได้แล้วคุณจะมา

โดยเมื่อวานนี้นะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์อดีตนายยกรัฐมนตรี
เดินทางไปยังโรงเรียนเทศบาลสามสามัคคี
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
โดยเยี่ยมกลุ่มชาวนาจากหลายอำเภอในจังหวัดอุบลราชธานี
กว่า ยี่สิบ คนที่ได้นำข้าวสารหอมมะลิ
รวมกันประมาณสามตันมานั่งจำหน่ายนะครับ

โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ซื้อข้าวสารจากกลุ่มชาวนา
ที่นำมาวางขายให้กลุ่มอดีตสสพักเพื่อไทย
พร้อมรับปากชาวนาหากมีโอกาสได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีก
จะช่วยผลักดันราคาข้าวของชาวนาให้สูงขึ้นครับ
ขณะที่ชาวนาก็ระบุนะครับว่าโรงสีรับซื้อที่กิโลกรัมละไม่เกินเจ็ดบาท

ทำให้ชาวนาตัดสินใจรวมกลุ่มกันนำข้าวเปลือกที่เก็บเกี่ยวไปตากแห้ง
แล้วก็นำไปให้โรงสีในหมู่บ้านสีเป็นข้าวสารนำมาขายกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทซะเอง
อีกกิโลกรัมละ ห้า บาทครับ อีกหนึ่งด้านนะครับก็คือทางด้านของนายมีชัยฤชุพันธ์
ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูลหรือกรทก็ระบุนะครับ
ว่าตามร่างรัฐธรรมนูลใหม่ได้เปิดช่องให้รัฐบาลช่วยเหลือกเกษตรกรได้
แต่จะต้องเป็นไปในลักษณะที่ให้ชาวนาช่วยเหลือตัวเองได้
ไม่มีการทุจริตหรือว่าทุ่มเงินไม่อั้น
กระทบต่อระบบการเงินและการคลังของประเทศ
ซึ่งกรทจะมีการวางแนวทางการป้องกันปัญหาการใช้งบประมาณ
โดยกำหนดให้โครงการใดของรัฐจะต้องคำนึงถึงกฎหมายวินัยการเงินการคลังของรัฐ
ซึ่งกระทรวงการคลังกำลังดำเนินการยกร่าง
และต้องให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับตั้งแต่ร่างรัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้ครับ